เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดออมสินนะฮะหรือว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
ในเขตเทศบาลตะบนย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ คนเจ็บนี่เป็นแม่ค้านะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปีชื่อแอนนะครับถูกทำร้ายด้วยการถูกทุบ
ด้วยของแข็งเข้ากลางศีรษะนี่บาดแผลนะครับ
ตอนที่ไปช่วยกันในสภาพนี้โชคเลือดนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลย่านตาขาว
แพทย์ต้องเย็บศีรษะให้หลายเข็ม แล้วก็ให้ยาให้กลับบ้านได้
สายตรวจก็พาคนเจ็บไปส่งบ้านนะครับทีนี้คนเจ็บเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ผู้ชมครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ถ้าเริ่มก่อนนะก็เมื่อสองเดือน ก่อน เธอ จำได้ เธอเคยเอาหอยขมเนี่ยไปขายให้กับคนก่อเหตุ มา ตอนแรก ดิฉันก็เดินมา
คนก่อเหตุเธอบอกเธอรู้จักแค่ชื่อเล่นชื่อเจ๊หวานนะฮะ
จนเมื่อวานนี้มาเจอกันที่ร้านขายข้าวแกงในตลาดสดนะครับ ที่ตลาดออมสินนะฮะ
ก็มีการตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายมาจากเจ๊หวานนะ
แม่ค้าขายหอยเธอบอกเธอไม่อยากมีปัญหานะครับเธอก็พยายามเดินหนี
แต่เจ๊หวานก็เดินตาม พอเดินตามมาแล้วก็ชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพาย
ยิงขึ้นฟ้าขู่นัดหนึ่งแล้วเอาปืนมาจี้เธอเอามือหนึ่งจับคอเธอ
แล้วเอาปืนเนี่ยตีเข้ากลางศีรษะเธอสองครั้ง จนเธอเนี่ยซุดลงกับพื้นเลือดอาบเลย
จากนั้นก็กระชากศีรษะเธอมาอีกเอาปืนตีอีกซ้ำซ้ำอีกทีนึงนะครับ
แต่ทีนี้ไอ้ครั้งสุดท้ายเนี่ยแม่ค้าบอกว่ากระสุนมันลั่นนะฮะ
ปืนลั่นแล้วกระสุนเนี่ยมันเฉียวหัวเธอเลยโชคดีที่ปลายกระบอกปืนตอนนั้นมันหันไปทางอื่น
ไม่อย่างนั้นสงสัยจะตายแน่แน่แม่ค้าคนเจ็บบอกว่ามูลเหตุเรื่องนี้
คงมาจากการขายหอยให้กับผู้ก่อเหตุแล้วไม่พอใจนะหาว่าหอยขมที่เธอเคยขายให้เนี่ยไม่สด
พอมาเจอหน้าก็เลยด่าเธออย่างเสียหายหายแล้วประกาศให้คนแถวนั้นอย่ามาซื้อหอยที่เธอขาย
บอกว่าหอยของเธอเนี่ยไม่สดนี่ฮะด่าถึงบุพการีด้วย
แต่ถ้าพูดดีๆว่าเออนี่หอยน้องที่พี่ซื้อไปวัน
แล้วคนเจ็บบอกไม่เคยรู้จักกับเจ้าแม่เงินกู้คนนี้เลยนะฮะ
ก็ขายหอยให้แค่ครั้งเดียวรู้แค่ว่าคนก่อเหตุเป็นคนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
คิดดอกรายวันรายเดือนนะแต่ก็ชอบมาโชว์พาวนะครับ
ซึ่งเธอบอกเธอไม่อยากแจ้งความไม่กล้าแจ้งความไม่อยากมีเรื่องด้วย
เราก็ไปถามที่สพย่านตาขาวนะฮะตำรวจบอกไม่มีใครมาแจ้งความจริงนะครับ
แต่ว่าล่าสุดครับทุกผู้ชมครับมีรายงานว่า เจ๊หวานนะที่แม่ค้าเขาเรียกเนี่ย
มามอบตัวที่สพย่านตาขาวแล้วยอมรับว่าก่อเหตุจริง ทำไปเพราะไม่พอใจเรื่องหอยไม่สดจริง
โดยอ้างว่าซื้อจากแม่ค้าเมื่อสองเดือนก่อนนะ แต่เพิ่งมาเจอนะก็เลยเกิดเรื่องเกิดขึ้น
เบื้องต้นแม้ว่าคนเจ็บจะไม่แจ้งความแต่ตำรวจบอกคดีอาญานะครับแจ้งไปสามข้อหานะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเรื่องการพาอาวุธปืนแล้วก็เรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
ปืนนี่มีทะเบียนถูกต้องนะฮะเป็นจุดสามแปดลูกโม่